เหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นค่ะ
เป็นผู้หญิงนัดกันเคลียร์กันหน่อยซิ
มีปัญหาเรื่องหัวใจสุดท้ายใช้กำลังตบตีกันค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวอยากให้ดูจนถึงตอนท้ายเดี๋ยวจะบอกบทสรุปเรื่องนี้ให้ฟัง
แต่ตอนนี้ไปดูคลิปที่มันเกิดเหตุก่อนค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่แบบ คือมีเพื่อนอะล้อมอยู่แล้วก็ดูเหตุการณ์อยู่ถ่ายคลิปแบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ตบตีกันคนที่ตบเนี่ยคือนางสาวแบมอายุยี่สิบเอ็ดปี

ที่ใบหน้าของน้องไอซ์เป็นเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
น้องเนี่ยนะสลบฟุบลงไปกับพื้นแล้วอะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีอีกสองคนเข้ามาตบเข้ามากระชากผม
เพื่อนที่อยู่เนี่ยไม่ได้ห้ามนะคะ
เฮ่ส่งเสียงเชียร์กันแบบนี้
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นค่ะ สิบสาม มิถุนายน ที่ริมถนนข้างห้วยทราย

พอเกิดเหตุเนี่ยนะคะน้องผู้บาดเจ็บเนี่ยคือน้องไอซ์
คนที่ถูกเตะเสยหน้าเนี่ยนะก็ไปแจ้งความ
ไอซ์เล่าให้ฟังว่าจริงแล้ววันนั้นเนี่ย
นัดเคลียร์ปัญหากับหมวยอายุสิบสี่ปีที่เป็นเพื่อนสนิท
เนื่องจากว่าหมวยเนี่ยชอบเอาเรื่องของไอซ์เนี่ย

โดยเฉพาะนางสาวแบมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ที่เข้าใจว่าไอซ์จะไปแย่งแฟน
ทีนี้พอไปถึงที่ห้วยทรายในจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็แบ่งคู่กันนะคะตัวตัวตบตีกัน

พอช่วงเย็นก็นัดตบกับหมวยอีกรอบนึง
แต่พอไปถึงเนี่ยนะกลายเป็นว่าอ้าวหมวย
หมวยก็มาพร้อมกับเพื่อนอีกสิบกว่าคน

จู่เนี่ยแบมอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยนะ
ก็เข้ามามาตบมาเตะเสยหน้า
จนทำให้น้องไอซ์ได้รับบาดเจ็บ

ซึ่งน้องไอซ์บอกว่าวันนั้นก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ
มีเพื่อนสามคนคอยหามกลับบ้านเลยค่ะ

ตัวน้องไอซ์ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวแบม
ทีนี้ ก็เลยถาม นะ ว่าอ้าว แล้ว เขาก็ วิ่งไปหมด
แล้วอย่างหมวยล่ะ หมวย ที่เป็นเพื่อนสนิทกันน่ะ มันมึนค่ะมัน มันอยู่
สรุปว่ายังไงที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็ตบตีกันเนี่ย
คือหมวยเนี่ยครอบครัวไม่ เอา เรื่อง ใช่ค่ะ เพราะ โรงเรี

เขาก็มี พูดให้หนูผิดไปพูดให้คนอื่นเกลียด
หนูค่ะ ก็เลยเกิดการไม่ชอบ ก็เลยทะเลาะ

จะไป อะไรกับแฟนเขา
แฟนของพี่แบมแต่ทั้ง
ที่หนูไม่ได้พูด ก็ไปขอโทษน้องอะค่ะเมื่อคืนหนูไปขอโทษน้องค่ะไม่กล้าไปหาที่บ้านหรอกค่ะแต่หนูทักแชทหาพี่พี่สาวของน้องแล้วก็น้องไอซ์ค่ะเรื่องหนูเหรอหนูก็ยอมรับผิดนะคะแต่คือที่แม่ แม่เขาไม่รู้แต่หนูอะหนูรู้สึกผิดค่ะหนูยอมรับผิดคือหนูไม่ได้หนีด้วยค่ะ

แล้วก็ฝั่งนางสาวแบมที่มาตบเนี่ยนะคะ
ซึ่งตัวของนางสาวแบมก็บอกว่าเบื้องต้นคุยกับน้องไอซ์แล้ว
ทางครอบครัวของน้องด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะชดใช้เงินให้ สามพัน บาท
แต่ฝั่งน้องเรียกมา แปดพัน บาท
ซึ่งฝั่งนางสาวแบมก็ยังไม่มีตังค์ค่ะ
ขอนัดเคลียร์ที่โรงพักแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือบทสรุปของเรื่องนี้ก็ขอโทษขอโพยกัน
เข้าใจผิดกันไปเองเพราะว่าคิดว่าอีกฝ่ายนึงไปยุ่ง
เพราะน้องไอซ์เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปยุ่งกับแฟนของพี่แบม
วันนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็จะเรียกนางสาวแบมเนี่ยมาสอบปากคำ
แล้วก็จะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บต่อไปนะคะ
ก่อนจะไปตบกันก็น่าจะพูดกันเคลียร์กันให้มันเข้าใจ
ไม่ใช่มาอ้างทีหลังว่าเข้าใจผิดแต่มันทำไปแล้วไง
ใช่ค่ะแต่ต่อให้คุยกันจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
ก็ไม่ควรใช้วิธีการตบตีหรือการใช้กำลังเลยนะคะ